สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
ปกติแล้วเนี่ยจะว่างจากการทำงานประจำแล้วนะครับ

ก็จะออกไปหาร้านที่ไม่ดังแต่อร่อย
แล้วก็ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือสังคม
ก็ทำอยู่เรื่อยเป็นรูปแบบเฉพาะ
ที่ช่วยเฉพาะคนพิการที่ด้อยโอกาส
ในการสร้างอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเอง
เดี๋ยววันนี้เราจะเอาของไปช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับ

ถึงแล้วนะครับที่ตั้งของร้านครัวกับข้าวแม่นี่แหละ

ผมเคยมอบสิ่งของให้กับรายการหม่อมถนัดแดก

บอยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลฟอกไตอยู่ค่ะ

ก็วันนี้ได้เอาของมาให้น้องน้องบอยที่ร้าน

ก็เลยออกมาจากโรงพยาบาลไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แต่ผมก็ได้สอบถามคุณแม่เขาว่า
ที่ผ่านมาหลังจากที่ผมมาแล้วครั้งแรกเนี่ย
ก็ดีใจที่มีลูกค้ามากขึ้นเยอะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยน้องบอยเขาก็ได้ขอให้
ซื้อพวกหม้อนึ่งแล้วก็หม้อต้มมา

เพื่อที่จะมีลูกค้าได้หลากหลายกลุ่มขึ้น

เขาก็จะนั่งวิวแชร์แล้วก็ทำกับข้าวอย่างเงี้ย
วันนี้คุณแม่ก็เลยทำให้ดูแทนน้องบอยแล้วกัน

ก็จะช่วยแนะนำในเรื่องของการปรับปรุงสินค้า

เพื่อที่จะบอกกล่าวให้ เอฟ ซี หม่อมถนัดแดก
ได้เห็นว่ามันยังมีคนคนนี้อยู่นะ

ทุกครั้งนะครับที่ผมจะไปช่วยเหลือ
ผมก็จะช่วยในเรื่องของการปรับรสชาติ
อย่างเช่นจานนี้เนี่ยคุณแม่ใส่ น้ำมัน หอยมากไปน้ำมันหอยมาก ไปหน่อย
แล้ว ก็น้ำปลามากไปเพราะ ว่ามันเค็มอยู่แล้ว จ้ะ ประมาณ ใช่
ในเรื่องของตัวของเนื้อหมึก
หม่อมได้ความให้ความเอ็นดูกับลูก
ที่ถึงแม้ว่าเขาจะเดินไม่ได้

ให้เขาได้ก้าวไปข้างหน้าต่อไปอย่างนี้ค่ะ
คนเราบางทีเนี่ยเราอยู่ใกล้ชิดกับตัวเราเอง
อยู่ใกล้ชิดกับคนรอบข้างครอบครัว
เราก็แบ่งปันให้ความสุขให้กับพวกเขาได้

คุณลองช่วยเขาดูโดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทน
ผมว่ามันก็คือความสุขอย่างหนึ่ง